อันนี้ก็ยังอยู่กับเรื่องอุบัติเหตุเหมือนกันค่ะ
เป็นรถส่งผู้ต้องหารถสายตรวจนี่แหละ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เชียงรายนะคุณผู้ชม
ทีนี้ตอนที่รถของตำรวจมาถึง
ปรากฏว่าไปชนกับรถบรรทุกเสาไฟ

ได้ยินเสียงนึกว่าฟ้าผ่าคุณสืบสกุล

ใช่ค่ะไกลมากเพราะว่ามองภาพยังมองไม่ค่อยชัดเลย
แต่เสียงที่ได้ยินมันเป็นเสียงชนที่ดังมากนะคะ
นี่รถสายตรวจของตำรวจสพแม่จันเนี่ยมาเร็วแล้วค่ะ
เส้นนี้คือทางหลวงหมายเลข๑๐

ตรงนี้หน้าบริษัทท็อปแลนด์คอนกรีตจำกัดเนี่ยค่ะ
รถที่เขาบรรทุกเสาไฟเสาไฟขับออกมาจากซอย
แล้วชิดขวาแล้วนะจะตีโค้งแล้วนะ
แต่รถตำรวจมาทางตรงเบรกไม่ทันจริง
ชนแบบโครมแรงมากค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้ตำรวจ
คือดาบตำรวจเรืองฤทธิ์ทุวคำ
ซึ่งเป็นคนขับรถกับดาบตำรวจจงกลศรีกันท้าเนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ
ส่วนตำรวจอีกนายหนึ่งที่นั่งมาด้วยเนี่ยคือดาบตำรวจพิชยพลจันตะ
ตัวเนี่ยกระเด็นออกมาจากรถเลยค่ะ แล้วตำรวจที่กระเด็นออกมาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส ครับ
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะตำรวจทั้งสามนายเนี่ย
เป็นตำรวจสายตรวจประจำอยู่ที่ป้อมยามท่าข้าวเปลือกค่ะ
แล้วเพิ่งกลับจากนำตัวผู้ต้องหาส่งดำเนินคดีที่สภแม่จันไงกำลังจะกลับป้อมตัวเอง
โอ้โหแล้วก็มาเร็วด้วยเลยประสบอุบัติเหตุแบบนี้นะคะ
มีตำรวจเสียชีวิตสองนายแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ยับไปหมดเลยอะดูสภาพรถสิคุณนะ ฮะ